ในปีนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สันดาปภายใน
งานในปีนี้มีรถยนต์มากมายครับที่เข้ามานำเสนออยู่ภายในบูธต่างๆ ที่จัดแสดง
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูครับว่ามีรถใหม่ที่น่าสนใจรุ่นใดบ้างตามมาเลยครับ
ขายครับอีกสองปีมาแน่นอน ตอนนี้เปิดให้จองสิทธิ์แล้วด้วย ความสวยของมันเนี่ยสะดุดตามากผมชอบนะฮะ
ระบบขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าครับ ชาร์จไฟจนเต็ม หนึ่ง ครั้งครับ ระยะทำการไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร โอ้โห มันไกลมาก
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม วินาทีครับ สุดยอดจริงๆ บอกเลยว่า โคตรสวยครับ
มาถึงมังกรคะนองสีเหลืองครับ เครื่องไม่แรงแต่ขับมันน่าดูเลย โดยเฉพาะการปรับจูนช่วงล่างกับชุดบังคับเลี้ยวนะครับ
อาจจะมีกำลังน้อยไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบความจี๊ดจ๊าดของอัตราเร่ง
จัดภายในมาเรียกได้ว่ารถญี่ปุ่นต้องหันมามองครับ
ความพิเศษของเขานะครับก็คือเขาจะยกความที่เป็นจุดที่สูงที่สุดหรือเทคโนโลยีที่ดีที่สุด
เรื่องของแผนกการตัดเย็บที่ด้านในของรถคันนี้นะครับ ทุกส่วนถูกตัดเย็บด้วยมือ ทั้งหมดเลย นะครับ ครับผม ครับครับ
แต่ว่ามีการเพิ่มตัวเขาเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเพื่อทำให้มีแรงม้าสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า ครับ
ไมบัคเป็นรถที่เน้นความนุ่มนวลนะครับ ด้านหน้ารถจะมีกล้อง สอง ตัว ครับ ครับ
ครับ คือสมมุติเขาเจอหลุมเนี่ยแทนที่ว่าโดยปกติเนี่ยรถเราจะตกลงไปในหลุมครับ
ครับอืม ครับ แล้วโช้คก็จะดึงขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยพอวิ่งไปปุ๊บ
ล้อเขาจะลงไปในหลุมแทน เพื่อให้ตัวรถเนี่ยอยู่ในระดับที่ขนานไปกับพื้น ครับ
ถนนยังรักษาระนาบอยู่ ครับ ยังรักษาระนาบอยู่ อืมราคา สิบแปด ล้านพี่กาย
จองไปแล้วกี่คันครับเนี่ย ตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าโควต้าเนี่ยเราใกล้จะเต็ม
เต็มทีแล้ว มากกว่า ห้า คันขึ้นไปแล้วตอนนี้ ครับ
ความพิเศษของเขาก็คือเครื่องยนต์หกสูบเรียงครับ
เทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร กำลัง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าครับ
แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย ห้า วินาทีนิดๆครับ
ที่ได้มาเปิดตัวในงานวันนี้ครับ

ที่มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็เพิ่มสีใหม่เข้ามา

เครื่องยนต์พลังงานผสมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับครับ
เจ้าตัวที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากที่สุดภายในงาน
ราคาอยู่ที่ เก้าแสน ปลายๆครับ

ตัวนั้นก็อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ

การตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน
บอกได้เลยว่าขับมันมากๆครับ
ผมไปลองมาแล้วลากกันไปจนถึงพุเตยเลยครับคันนี้
เป็นรถที่มีสมรรถนะดีนะครับ
แต่แรงบิดนั้น สาแก่ใจเลยครับ

พร้อมระบบความปลอดภัยระดับ สี่ นะครับ
บ้านเราอาจจะขายไม่ดีครับเพราะราคาแรงมากเหลือเกิน
แห่งการขับเคลื่อนสี่ล้อของครอบครัวครับ
มาถึงรถอีกรุ่นหนึ่งครับที่ออกขายมานานมากแล้ว

ทั้งที่ต่างประเทศมีรุ่นปรับโฉมออกมาแล้ว
รถพ่อบ้านแม่บ้านของเมืองไทย
ที่มีได้รับความนิยมจากนักขับสายขับเคลื่อนสี่ล้อ
นอกจากความนิ่มนวลในการขับเคลื่อน

พื้นที่ภายในครับคือจุดเด่นของรถรุ่นนี้
มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท

การสื่อสารที่ค่อนข้างสับสนนะครับ
ให้กับแบตเตอรี่แล้วก็ส่งถ่ายมาที่มอเตอร์

ภายในอาจจะไม่โดนใจราคาอีกด้วย
แต่ handling นั้นการทรงตัวการเลี้ยวคล่องตัวมากๆ

น่าเสียดายที่ไม่ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรก
ก็คือการปรับโฉมให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้น

หรือว่ารถปิกอัพดัดแปลงในประเทศไทยครับ
ถูกกว่าคู่แข่ง พอสมควรเลยทีเดียว

ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับ

ตั้งไว้ไม่เกินล้านแต่ทำไมมันทะลุล้านไป

ถ้าจะให้ถูกลงผมคิดว่าน่าจะรอ
ภาษีรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ที่จะโผล่มา
ให้เราได้มองได้ให้เราได้เห็นกันใน วันที่หนึ่งมกราคม
น่าจะมีการประกาศสำหรับราคาของ ภาษี
Pro สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร

ถ้าต้องการความจุแบตเตอรี่เยอะ
วิ่งได้ไกลกว่าก็ไปที่ ห้าร้อย Ultra
แต่ถ้าใช้งานในเมืองอย่างเดียว

หรือว่านานๆออกทางไกลทีชาร์จแบตจนเต็ม
Pro ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท

ไม่มาแวะหาพี่สิงห์เขาไม่ได้ครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร
พร้อมระบบไฮบริดนะครับ
ราคาเปิดมาได้น่าประทับใจมาก

ภายในก็เน้น โทนตัดกันนะครับ
ระหว่างหนังสังเคราะห์ที่มีสีขาวกับสีดำ

ทั้งสามอย่างเนี่ยมันประจวบเหมาะกันพอดีกับความต้องการของคนที่เลือกซื้อ

ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้าเนี่ยครับ

แล้วก็มาถึงแบรนด์เยอรมันอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ

คันเล็กๆที่ มีพลังแรงบิด

แรงบิดออกมามหาศาลมากแล้วก็ไหลอย่างต่อเนื่อง

ขับ เร็วก็ดีขับช้าก็ ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ

ก็คือเขาจะเซตให้ภายในเนี่ยมีความสบาย

แต่กำลังนั้นใกล้เคียงกับรถซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว
นี่คือเครื่องยนต์รุ่นสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นใน
ที ที อาร์ เอส เป็นเครื่องยนต์ ห้า สูบนะครับ กับเทอร์โบ
ที ที ต่อไปในอนาคตนั้นจะเปลี่ยนแปลงระบบขับเคลื่อนไปเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด
และนี่คือตัวสุดท้ายของ ที ที ที่จะยังคงใช้เครื่องยนต์สันดาปอยู่
โดยเฉพาะเจ้ารุ่น อาร์ เอส ราคา ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
แพงไหม ถามว่าถ้าคุณซื้อเทคโนโลยี
โดยเฉพาะการซื้อเครื่องยนต์ที่เลิกผลิตไปแล้ว จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว
มาเก็บไว้ผมถือว่าไม่แพงครับ
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ภายในระยะเวลา แปดจุดสี่ วินาทีครับ มีแอร์หลัง
มีแอร์หลัง มี ฝาท้าย ไฟฟ้า เ ตะเปิดได้ ครับมีแอร์ หลัง ฝาท้ายไฟฟ้าใช่ครับ ครับ
จากเครื่องยนต์สันดาปภายในไปเป็น ระบบไฟฟ้า หรือว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่
ประสิทธิภาพสูงในการขับเคลื่อนรถยนต์

คันนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์สองตัวนะครับ มอเตอร์หน้าจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ
แล้วมอเตอร์หลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเอ่อถ้าเปรียบเป็นแรงม้าก็ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับครับครับ ครับผม
ผม เอ่อชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งนะครับ วิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะ ครับ

อยู่ที่ สี่สิบ นาที ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

จุดเด่นของเขาก็คือพื้นที่ใช้สอย

ราคาจับต้องได้ครับ สมเหตุสมผลครับ
อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ

นี่คือแบรนด์ที่ อยู่ในความทรงจำของผู้คน
ที่ชื่นชอบในกีฬาแรลลี่หรือกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ

ผมตามหาเฉินหลงไม่เจอฮะ แม่

แล้วก็เลือกเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกของโลกเลยครับพี่
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปเนี่ย
ก็ไปโมไปเพิ่มอะไรกันตามตามความต้องการเลย นะครับ ครับ

ครับ ครับitem ที่คุณต้องมี แล้วคุณจะใส่คุณจะโมจะจูนอะไรไง

ตัวนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าแพลตฟอร์มใหม่ทั้งคันเลยนะครับ
แล้วก็อย่างที่พี่พี่ชางเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของเรานะครับครับ
เราจะมีเป็นเครื่อง อา เป็นขับสี่ล้อ นะครับ ครับผม

ผมว่าส่องส่องเนี่ยระยะทางเกือบเกือบหกร้อยเมตรนะครับ
ปรับแสงไฟให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม

กำลังเครื่องคันนี้ถ้าเป็นกำลังหน่วยอยู่ที่ สามร้อยสี่ แรงม้า
สี่แรงม้าตัวเล็กแค่นี้ยัดไปสามร้อยสี่ แรงม้าโอ้โหครับครับผม สามร้อยสี่แรงม้า

ซึ่งเพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก

มาถึงบูธของแบรนด์สามห่วงครับ
และนี่คือตัวขายของเขาที่เปิดตัวภายในงานนี้ครับ
กับรูปแบบของการตกแต่งแบบใหม่

ราคาครับหนึ่งล้านสองแสน
รู้สึกได้ว่าราคาจะสูงเกินไปนิดนึงครับ

ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ล่อไปล้านสองกว่าๆ

แต่มีบางรุ่นที่มีการปรับโฉมเป็น
ก็คือการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่
เดี๋ยวเราพาไปดูกระบะที่

กระแสเดินทางท่องเที่ยวกางเต็นท์เนี่ย

มีการติดตั้งอุปกรณ์ในการ

ลุยฝ่าไปในทางเส้นทางออฟโรด
แล้วก็มีการใช้เต็นท์ขึ้นไป

แล้วก็มาถึงบูธของขวัญใจมหาชนคน

ผลิตแต่รถยนต์ที่มีราคาไม่แพง
แต่มีสมรรถนะที่ใช้ได้เลยทีเดียว
โดยเฉพาะรถตัวขายของเขาอย่าง

ค่ะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะ มีรุ่นเดียวเลยนะคะครับครับ

แล้วก็ราคา ที่ไม่แพงมากจนเกินไป

แรงบิดสูงสุดครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร
อัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ระดับประมาณ ห้า วินาทีต้นๆ
ซึ่ง ถือว่าเร็วมากนะครับ
จุดเด่นของเขาก็คือการชาร์จพลังงานครับ
ชาร์จไฟได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง

คันล่าสุดของค่ายใบพัดสีฟ้า
ราคาครับ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท

ครั้งแรกในเอเชียนะคะที่เรานำเข้ามาให้กับคนไทยนะครับผม

ถูกดัดแปลงนะคะมาจากตัวพลังงานไฟฟ้ารุ่นมาตรฐานที่เราขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอ่อทำให้น้ำหนักมันเบาขึ้น

รถที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ

ก็ยังคงรักษาไว้ได้อยู่เหมือนปกติเลยนะคะ
อย่างที่เมื่อกี้พี่ฉ่างเรียนใช่ไหมคะว่า

ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นบทพิสูจน์ค่ะ

ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
และนี่คือรถยนต์รุ่นใหม่ที่จัดแสดงอยู่ภายในงาน
งานจะมีเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม
ไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ ประตูเปิด
เที่ยงตรงครับจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
วันส่วนเสาร์อาทิตย์เปิด สิบเอ็ด โมงถึง สี่ทุ่มของทุกวัน
ชอบคันไหนก็ลองเข้าไปเดินดู
มีโปรโมชั่นมากมาย แคมเปญพิเศษเกือบทุกบูธ